คิดเยอะเหมาะกับคนไม่ค่อยมีสมอง

ใครเป็นคนคิดภาพของของขาวนี้มา
เริ่มเลย
เลือกคำข้างหน้าคำข้างข้างหลังใช่ปะแล้วเราเป็นคนกด
ทำตรงกลาง ตั้งใจกันจังเลยอะ เรื่องอย่างเงี้ย

หมดเวลาละฉันจะถูกไหมเนี่ย คำตอบคือ เอาง่ายๆ เพราะฉันรู้ว่าเธอจะคิดว่าฉันจะใช้คำแบบสเวกิสเวเวอร์อะไรอย่างงี้สรุปอ่าอ่า
ฉันได้สองคะแนนจ้า เราได้
ฉันได้ห้าคะแนนจ้า
เกมเนี้ยสนุกตรงที่ว่าทายใจ host ว่า host จะใช้คำไหน
อาชญากรรม ยากกว่าคณิตศาสตร์อีกอะ
ถามจริงตอนมาสมัครงานที่นี่เครียดเท่านี้กันไหมคะ

ทำไมฉันใช้ item ไม่ได้ฉันจะใช้แกล้งเพื่อน

อีป้าข้างบ้านนี่มาแรงนะได้ตั้งแปดคะแนนแล้วไม่ทำอะไรเลย

กัดหมาฉันได้สี่คะแนน เออ

เกมเนี้ยอย่าคิดเยอะเหมาะกับคนไม่ค่อยมีสมองเท่าไหร่ เดี๋ยว
ที่สุด ดูก่อนดูก่อน

ว้าย

ข่าว แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งมือถือ
อ คอมแท็บเล็ตเล่น ค่ะ เล่น

ค่ะ ล็อก ใช่ค่ะ อุ้ยคำ